หลังจากที่มีข่าวในวงการบันเทิงของเราเนี่ยว่าลูกเมียเนี่ยเขาออกมา
แฉว่าพ่อเนี่ยทิ้งลูกไปเนี่ยยี่สิบสี่ปีไม่เคยใยดีเลยในที่สุดมันก็เป็นข่าวว่า
อยากจะเพียงอยากจะเจอหน้าพ่อจึงออกมาให้สื่อช่วย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณปราบเนี่ยหลบเลี่ยง
เขาชื่อปราบประดนใช่ไหมคุณปราบประดนหลบเลี่ยงมาตลอดเลย
ซึ่งในเวลาต่อมานะฮะคุณปราบประดนก็ได้โพสต์ความในใจลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็น
ปริศนาว่าถ้าเลือกพูดความจริงจะทำร้ายหลายชีวิตนะ ถ้าเขาพูดความจริง
ถ้าการพูดความจริงทำร้ายอีกหลายชีวิตถ้าไม่พูดเราดูแย่อยู่คนเดียว
รับเอาไว้เถอะ เพราะทุกอย่างล้วนมาจากการกระทำ
พีดีก็คือปราบประดนของคุณนี่แหละนะฮะแล้วก็เผยความรู้สึกว่า
ผมอาจจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์ แบบนักในในวันวานที่ผ่านมาเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบดีนักหนาหรอก
แต่ผมมีเข็มทิศนำทางให้การใช้ชีวิตที่เหลือเสมอเข็มทิศนะ
ผมจะไม่ปล่อยคว้าหาทางออกให้ตัวเองแล้วไปปิดทางเดินของคนอื่น
เขาเลือกแบบนั้นก็ต้องปล่อยให้เขาไปนะรู้ด้วยว่าตัวเองมันถูกหรือผิด
ไม่ถามไม่ต้องการคำอธิบายใดและขอโทษคนที่ไม่เข้าใจและไม่มีคำอธิบายให้หายสงสัย
เป็นเนื้อข่าวเพื่อให้เกิดความชัดเจนในตัวผม

ผมขอยืดอกรับอย่างลูกผู้ชายว่า
น้องเจมส์คือเด็กคนเมื่อกี้เนี่ย

แล้วหลังจากนั้นผมและคุณแม่ของเขาก็

โดยการรับรู้เหตุผลของผู้ใหญ่

ทางผู้ใหญ่รู้ดีลูกหล่อนะ
นะฮะแล้วก็โดยทางฝ่ายแม่ของเจมส์

เมื่อวานผมได้ให้เบอร์โทรของผม
รอเพียงแค่ลูกชายเขาติดต่อกลับมา
ผมยินดีจะรับผิดชอบในตัวเจมส์
และอยากขอร้องสื่อว่าการพูดคุยตกลงกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ขอให้เป็นเรื่องการพูดคุยกันในระหว่างผมกับลูกชายของเขา
ขอขอบพระคุณทุกสื่อที่ตามเสนอข่าวกันอย่างห่วงใย
กราบขอบพระคุณด้วยความจริงใจฮะ
คือจริงแล้วเรื่องนี้ก็เนอะ

เพราะว่าถ้าพูดไปมันก็คงจะไปกระทบหลายฝ่าย
แต่จริงแล้วเท่าที่ผมได้ยินมานะ
ถ้าที่ผมได้ยินมาเลยนะ จริงไม่อยากจะยุ่งนะ แต่แต่ได้ยินมาก็เล่า เอาอีกแล้วนะเนี่ย เอาอีกแล้ว ได้ยินว่ายังไงเล่าสิ
ก็คือ คุณปราบเขาก็เมื่อก่อนเขาคงจะมีแฟนนะนะสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แยกย้ายกันไปส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็เหมือนแบบไปมี
ครอบครัวใหม่หรือไปอะไรอย่างนี้ไปแล้ว

แล้วคุณปราบเองเนี่ยปราบประดนเนี่ยไม่ไม่ใช่ทิ้งไว้ตั้งแต่เกิดนะ
เพราะมันก็มีหลักฐานบางสิ่งบางอย่างที่ก็ผมก็ได้เห็นมาเหมือนกันนะ
ว่าเขาก็เคยเล่นกับลูกเขาตอนอายุสี่ขวบ

แต่อย่างหนึ่งนะซึ่งเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย
ผมว่าคนที่เอาลูกกับเมียเขามาออกเนี่ย
ผมว่าจริงแล้วด้วยมารยาทเนี่ย
คุณควรจะต้องไปถามเจ้าตัวเขาก่อนหรือเปล่า
ว่ามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณ
มันจริงหรือไม่จริงไม่ใช่นี่คือมันแบบหักดิบอะ
ต้องการแค่เรตติ้งหรือกระแสโดยการที่หักดิบปุ๊บก็เอามาออกเลย

ผมว่ามันก็รุนแรงไปนิดนึง
เขาก็ดูแลตัวเองในวงการบันเทิงทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี
งานสังคมทุกอย่างเราจะเห็นเขาทุกครั้งเลย
ว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคนสองคน เรียกคุณปราบไม่ใช่ว่าตามตัวไม่ได้
เรื่องจริงไหมพอดีเขาจะมาออกอะไรกันเรื่องเป็นยังไง
ฟังทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วค่อยนำเสนอก็ได้
แต่นี่คือคุณหักดิบเขาเลยแค่ต้องการอะไรอืม
อย่างนี้ผมว่ามันไม่ ถูกเรื่อง ใครทำก็ คิดเอานะ อ่า มันไม่แฟร์ อืมอะ
ไปช่วงหน้าค่ะคุณชมพู่ก็ดราม่ากันเลยทีเดียวนะคะ อุ้มลูก
อุ้มลูกแขนเดียวก็กลายเป็นเรื่องดราม่าพูดกันเป็นเรื่องเป็นราว

อ้าวมาค่ะของคุณชมพู่อารยาค่ะ
ก็ช่วงหลังมานี่ก็เห็นคุณชมพู่โพสต์รูปของน้องสายฟ้ากับพายุบ่อยนะคะ
ก็เรียกว่าห่างหายจากงานอีเวนต์ไปนานพอสมควรด้วย

ที่ตอนนี้เจ้าตัวก็รับงานในวงการน้อยลง
แล้วก็หันไปทุ่มเทเวลาให้กับนี่แหละ
น้องสายฟ้ากับน้องพายุนะคะอย่างเต็มที่เลย
แต่งานนี้คุณแม่ชมก็ไม่วายโดนดราม่าเรื่องใช้มือข้างเดียวอุ้มลูก

ซึ่งชาวเน็ตบางคนก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกนั่นเองนะคะ
ล่าสุดวันที่๒๓มกราก็คุณชมพู่เปิดใจว่า
ฝาแฝดสายฟ้าพายุตอนนี้ก็อายุห้าเดือนแล้ว
อยู่ในช่วงกำลังจำหน้าคนแล้วก็แสบสนมากทีเดียว
ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะรวมถึงเลี้ยงลูกอย่างปกติเช่นเดียวกัน
เพราะว่าเด็กต้องมีการปรับตัวแล้วก็ต้องมีภูมิต้านทาน
ขณะที่เด็กที่โตอยู่กับกองขยะยังสามารถเติบโตและรอดมาได้เลย

แต่ตนก็ไม่ได้พาลูกออกไปลุยอะไรขนาดนั้น
ทางสามีคุณน็อตวิสรุตก็อยากให้ลูกโตมาเป็นแบบผู้ชายลุยหน่อย
ส่วนตัวคิดว่าการเป็นลูกชายผู้ชายลุยก็ดีไงแต่ต้องมีความอ่อนโยนด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นดราม่าเนี่ยคุณชมพู่ก็เลยบอกว่า
คือเป็นดาราก็ต้องทำใจนะเพราะว่าคนจะช่วยเลี้ยงลูกเยอะมาก
ถ้าด้วยความเป็นห่วงก็ขอบคุณค่ะแต่ตามสัญชาตญาณและอะไรหลายอย่าง
ตนรู้ ลูกชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรนะคะนอกจากนี้คุณชมพู่ก็ยังบอกอีกว่า
พอมีลูกในชีวิตเปลี่ยนไปจริงด้วยโดยเฉพาะความสวีทของสามีภรรยา
แต่เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งประมาณแบบนั้นนั่นแหละนะคะ

ขอบอกต้องดูต้องดู น่ากลัวมากเลยเธอ โอ้อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละ บ้านผีสิงเวลาคุณจะไปเช่าบ้านที่ไหนก็แล้วแต่ คุณรู้ตัว อืม บ้านผีสิงไง พี่ได้ไปไหม
ได้ไงว่าอยู่กับผีเวลาที่เราเจอผีเราก็ต้องหาคนมาไล่ผี ยิ่งไล่ผีผีมันยิ่ง เฮี้ยน เออ ใช่ คุณรู้ ไหม สามีของเจ้าของ บ้านหลังนี้เนี่ยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยล่าเริงเล่นกับลูกแล้ววันดีคืนดีไปอยู่บ้านหลังนี้ไม่ออกจากห้องเนี่ยเป็นปี
มีอะไรกับผีอะผีหวงอะผีเอาผัวไปอะ

เอาผัวไปแล้วลูกมองเห็นว่าตัวแม่ตัวตัวพ่อนอนกับผี

แล้วยายยายหรือย่าที่อยู่ด้วยก็ตาย
พ่อแม่ของผู้แม่ของเจ้าไม่ใช่เจ้าของแม่ของคนที่มาเช่าอาศัย
หลานก็เห็นว่าผีน่ะกดตัวอยู่จนตาย

พูดคำนั้นเขาไม่ให้พูดอย่างนี้ พี่พูดกับน้องนี่หมู่บ้านนี้เหมือนน้องเคยไปถ่ายละคร

เมื่อก่อนถ้าเกิดในละครถ้าหมู่บ้านไฮโซต้องไปถ่ายที่นี่
จริง จริงใช่ใช่น้องก็เคยไปบ้านนี้
ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ